ก็ดีไปดูหมอลำก็ดีต้องระวังตัวรอบด้านเลยนะ
จะไปเต้นแบบว่าแรงเต้นสนุกสนานมากไม่
นะเดี๋ยวคนหมั่นไส้ ไปทำไม

ไปดูหมอลำกับเพื่อนกำลังสนุกเลย

ถีบมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วไล่ฟันเขาด้วยมีดอิโต้
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ มีนาคม น้องชายไปเที่ยวงานหมอลำบ้านหนองตะไก้ในอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ตอนกลับบ้านมีวัยรุ่นชายกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนมาไล่แทงไล่ฟันแบบนี้
แล้วตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยอยากให้ช่วยแชร์หน่อย
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเจอผู้ชายคนที่ถูกรุมทำร้ายในคลิปเนี่ยค่ะ
ชื่อนายนำโชคเหล็กทะเลอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะเป็นชาวบ้านหนองนกทาค่ะในตำบลหนองเม็ก
เขาบอกว่าโอ้โหแผลเขาเนี่ยเต็มตัวเลยเข่าด้านขวาต้องเย็บสิบสองเข็ม
ขาซ้ายแขนขวาศอกซ้ายแผ่นหลังโดนฟันด้วยมีดอิโต้สิบกว่าแผลได้ค่ะ
นายนำโชคเล่าบอกว่าวันนั้นนะพี่ผมไปดูหมอลำที่งานบุญประจำปีที่วัดหมู่บ้าน
ห่างจากบ้านประมาณสี่ถึงห้ากิโลเมตรเองผมไปดูหน้าเวทีเลย
แต่ตอนดูผมก็มั่นใจตัวเองระดับนึงแล้วนะว่า
ไม่ได้ไปเต้นอะไรมากมายจนไปกระทบกระทั่งกับใครครับไม่ได้เต้นไปกินที่ไม่ได้เต้นไปเหยียบเท้า
ไม่ได้เต้นไปมองหน้าใครผมก็เต้นของผมอยู่เฉย
และจากนั้นผมก็ชวนน้องที่มาด้วยกันอีกสองคนกลับบ้าน
ตอนเดินทางกลับมีกลุ่มวัยรุ่นโยนขวดใส่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถผมมาประมาณ สี่ถึงห้า คัน
พอถึงหน้าร้านขายของชำตรงจุดเกิดเหตุที่สี่แยกบ้านหนองเม็กเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นก็มาขวางรถผมเลย
แล้วหนึ่งในกลุ่มเนี่ยก็ถามว่า

ส่วนผมนี่โอ้โห
โดนเนี่ยทั้งมีดอีโต้ทั้งมีดยาวโดนตีโดนฟันโดนโอ้โหยับเยินเลย
หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป

ทีนี้วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่
ปรากฏว่าไม่มีเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้ว

มีแค่ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงร้านขายของชำตรงสี่แยกเท่านั้น

สอบปากคำผู้เสียหายและเพื่อนเพิ่มเติมแล้ว

เดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ไล่ตั้งแต่จุดที่จัดงานหมอลำไปจนถึงจุดเกิดเหตุ
จะได้ติดตามจับตัวคนร้ายกลุ่มนี้ให้ได้นะคะ